คุณผู้ชมคะโรคฝีดัดลิงเป็นโรคที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตา

แต่ประเทศไทยเองก็ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ

แต่ว่าตอนนี้มันก็กระทบกับสถานที่ที่มีลิงเยอะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
คนจะไปดูลิงไปให้อาหารลิงอะไรแบบนี้ค่ะ

ใช่คนขายอาหารลิงก็ขาดรายได้
นี่คือแหล่งท่องเที่ยวช่องเขาน้อยเขากันตังกวนนะคะ
ในเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา

นักท่องเที่ยวไม่ไปเลยไม่ไปซื้ออาหารให้ลิงเลยเพราะว่าเขาก็กลัวนะคะ
ก็เราไปถามพ่อค้าอาหารลิงแถวนั้น
ตอนนี้ฝูงลิงอดหยากแล้ว
ตัวพ่อค้าเองก็เดือดร้อนขาดรายได้
จริงแล้วก่อนหน้านี้ขายได้วันหนึ่งเป็นพันนะ
ตอนนี้เหลือวันหนึ่งไม่ถึงร้อยหลักร้อยอะไรแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าต้องนำอาหารไปให้ลิงกินฟรีด้วยความสงสารลิงด้วย
คนมาให้อาหารเพราะว่าเขากลัวเขากลัวกันครับนักท่องเที่ยวไม่มีเลยครับ
รายได้พ่อค้าแม่ค้าก็ หายมาเลยครับ
ในส่วนของพี่ระวังยังไงครับ อ่าต้น
ตอนนี้ผมผมระวังผมต้อง เลิกเลิกเร็วขึ้น

แล้วก็ซื้อกยสิบห้ามาทาเพื่อป้องกันไว้ครับผม
ด้านอธิบดีกรมควบคุมโรคในแพทย์โอภาสการกวินพงศ
ก็บอกว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิเจ้าหน้าที่
สำหรับการเฝ้าระวังโรคก็คือเน้นติดตามเฝ้าระวังคนที่มาจากต่างประเทศ
เฉพาะประเทศที่เสี่ยงสูงอะค่ะไนจีเรียคองโกหรือโซนยุโรป
ที่เริ่มมีการระบาดในประเทศแล้วแต่ก็ยังไม่มีการแสดงอาการในสนามบินต้นทาง
พอมาถึงไทยมันก็ไม่แน่อาจจะมีอาการก็ได้ก็ต้องเฝ้าระวังกัน
การคัดกรองเป็นแบบนี้นะคะดูว่ามีไข้หรือเปล่ามีประวัติมีไข้ไหม
เจ็บคอไหมปวดหัวปวดกล้ามเนื้อปวดหลังต่อมน้ำเหลืองโตหรือว่าอาการใดอาการหนึ่ง
แล้วก็จะมีผื่นตามตัวค่ะตุ่มนูนตุ่มน้ำใสตุ่มน้องตุ่มตกสะเก็ด
ทีนี้ค่ะก็ถ้าเดินทางมาจากประเทศที่มีการระบาดของโรคนี้
ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันก็ต้องยิ่งจับตานะคะ
สำหรับคนที่มีอาการเนี่ยค่ะสแกนเข้าระบบแล้วก็รักษา
ในบัตรก็จะบอกว่าหากมีอาการเข้าข่ายให้รายงานทันที
แล้วก็รีบไปพบแพทย์โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
สำหรับการป้องกันถ้ากลับมาจากประเทศ
ที่เขาเริ่มมีการแพร่ระบาดแล้วนะคะ
กรองเฝ้าระวัง ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ

ไม่นำเข้าสัตว์จากต่างประเทศโดยไม่ได้คัดกรอง
ต้องแยกคนป่วยด้วยนะคะแยกออกไปเลยแยกตัวไปก่อน
หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับเลือดสารคัดหลั่ง
ตุ่มน้องของสัตว์ที่ติดเชื้อหรือสัตว์ป่า
เลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ที่ไม่สุก
ล้างมือบ่อยด้วยนะคะสบู่น้ำสะอาดหรือเจลแอลกอฮอล์ด้วย
ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรคได้ค่ะ
ก็ต้องระวังกันไว้ก่อนนั่นแหละใช่ไหม ใช่ค่ะ